และเรื่องนี้แหละฮะทำให้ดาราพาเลทออกมาแสดงความเห็นกันร้อนแรงมากเลยนะฮะ
เกิดแล้วฮะและดาราหลายต่อหลายคนออกมาพูดเรื่องราวเรื่อง
ต้องอดทนอีกกี่คนและอดทนอีกนานแค่ไหน
ทั้งที่เราควรจะมีวัคซีนดีมีวัคซีนฟรี
และควรจะมีกันอย่างทั่วถึงทุกวันนี้เป็นยังไงอะ
ทุกวันนี้ยังหาที่พักที่ดูแลรักษาเอาหาที่ตรวจดีกว่า
หาที่ตรวจยังยากเย็นแสนเข็นเลยนี่คนแรกฮะ
พี่ใหม่ดาวิกาโอ้โหทำไมถึงใช้คำว่าร้อนแรง
มากสุดในประเทศไทยแล้วสำหรับบรรดาดาราทั้งหลาย
นี้แรงถึงขั้นติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งในบางเวลาเลยฮะ
ส่วนแฟนใหม่มีแฟนใหม่แล้วเหรอ
แฟนพี่ใหม่อะพี่เต๋อไง พี่เต๋อก็ออกมาเนี่ยแสดงความเห็น พี่เต๋อ

พี่เต๋อก็โพสต์เป็นหัวใจหัวใจรัวไปนะครับ

มีพี่จุ๋ยวรัชยาดีเจพุทธพี่ป้องนวัดใบเตยอาสยาม

เห็นด้วยกับสิ่งที่พี่ใหม่ได้พูดถึง
สะท้อนให้เห็นนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นบ้านเราประเทศไทย
หรือพี่ซีศิวัตรพี่ซีศิวัตรนี่ก็โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกัน
เดือดร้อนยังไงก็ทนมาตลอดแต่วันนี้ไม่ไหวแล้วอะ
กับภาพคนล้มตายข้างถนนเพราะล้มป่วย
พี่ศรีก็เลยอธิบายแบบนี้อีกคนนึงที่สะท้อนออกมา
แชร์ข่าวของไทยรัฐเหมือนกันนะครับบอกว่า
ตายเกินถนนตายกลางถนนอย่าให้เกิดขึ้นอีกเลย
มันทุกข์ทรมานหัวใจเกินไป
เรียกร้องให้มีวัคซีนคุณภาพดี
บริการประชาชนฟรีแบบไม่ต้องเสียเงิน

หรือแม้กระทั่งใครอยู่ต่างจังหวัดเชิญที่หน้าจอทีวี

อีกคนนึงอะ ยุ้ย พี่ยุ้ยญาติเยอะฮะ ใครอะ อ๋อ
พี่ยุญาติเยอะเคยพูดเหรอเรื่องการบ้านการเมือง

แต่ว่ารอบนี้ต้องมาแล้วครับพี่ยุ้ยมาแบบรัวเลย
หดหู่สลดใจคนนอนตายกลางกรุงเทพ
ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนก็อยากจะพูดว่าบริหารได้เฮียมาก

ผมใช้คำนี้พี่ยุ้ยใช้คำตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมา
ที่ใช้คำนี้เลยนะฮะเราก็ไม่กล้าที่จะอธิบายแบบ
ใช้คำว่าอะไรนะแบบนี้
ไม่มีปัญหาเพราะว่ายืนหยัดจะอยู่เคียงข้างประชาชนคนจน
จนเพราะพี่ยุ้ยรู้ดีคนรวยเขาไม่ฟังเพลงพี่ยุ้ยหรอก
เขาว่างั้นนะเรียกร้องฝ่ายบริหาร
ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ไปเถอะ

กะทิบูดอะไรนะติดแฮชแท็กเยอะมากเลยค่ะพี่
และเหตุการณ์สามศพเมื่อวานนี้ก็มีภาวะต่อ
กลัวว่ามันจะเกิดศพสี่ กลัวว่ามันจะเกิดศพห้าแล้วไปเกิดที่ไหนอีกครับ
ทุ่มเมื่อวานนี้สองทุ่มมีชายอายุประมาณสักไม่เกินสี่สิบปี
แล้วเขานอนตรงนี้อยู่สักพักเดียวเหมือนเขาจะไม่หายใจ
แล้วใครเข้าไปช่วยไม่มี
ใครจะกล้าแล้วก็ข่าวมันออกไปอย่างนี้ตั้งแต่ตลอดทั้งวัน
กลางคืนก็ยังมีอีกใครจะกล้าเข้าไปช่วย
สุดท้ายแล้วรออยู่นานเกือบชั่วโมงไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
รถแท็กซี่สีชมพูเนี่ยนะฮะเอาขอเป็นสีส้มรถแท็กซี่สีส้มลงมา

แกเป็นอาสาของร่วมกระตันยูด้วย
ออกมาบอกเดี๋ยวผมแก้ไขให้เดี๋ยวผมพาเขาไปที่โรงพยาบาลเอง
แต่การจะพาไปเนี่ยพี่ก้าวมาครบมือมาก

แต่การจะพาใครไปโรงพยาบาล
ตำรวจในท้องที่ห้วยขวาง
ต้องมีการออกใบอนุญาตนำคนป่วยไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ฉะนั้นพาไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้รับดูแลแก้ไขอีกนะครับ
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ศพที่สี่ที่ห้านะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้สามารถนำส่งโรงพยาบาลได้เรียบร้อยแล้วครับ